อายการท่านหนึ่งท่านตอนขับรถก็ขับมาดีนะ
แต่จู่โรคเบาหวานกำเริบ
เบาหวานกำเริบเสร็จปั๊บท่านคุมรถไม่อยู่ครับ
ขับพุ่งตกลงไปในนี่ฮะแอ่งน้ำ
ดาบตำรวจอยู่แถวนั้นพอดีครับ
โอ้โหกระโดดลงไปช่วยท่านได้ทันนี่ฮะนี่ฮะเป็นภาพเหตุการณ์ครับ
เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายนะครับประมาณสิบโมงครึ่งที่ผ่านมา
คนขับรถคือนายคมกริจสุวัตถีอายุห้าสิบเก้าปี
ท่านเป็นอัยการผู้เชี่ยวชาญพิเศษสำนักงานวิชาการอัยการสูงสุดครับ
ขับรถตกลงไปร่องน้ำบริเวณอาคารจอดรถของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลรามาธิบดี

ยังอยู่ในการเบลอแต่พอท่านมีสตินะฮะแล้วก็ตอบสั้นว่ากำลังจะขับรถไปทำงานที่แจ้งวัฒนะ
พอขับมาถึงที่เกิดเหตุท่านเกิดอาการมึนงงน่าจะมาจากโรคเบาหวานนะฮะ
ก็เลยแวะเข้าไปจอดพักในกองปราบปรามเพื่อดูอาการ
พอขับเข้าไปวูบฮะวูบแล้วคราวนี้ก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย
กระทั่งมารู้ว่ารถตกร่องน้ำนี่แหละครับ
ดาบตำรวจพงธรนะฮะเล่าบอกว่าเขาเห็นแล้วรถคันเกิดเหตุ
ขับมาแล้วจู่นะฮะก็เลี้ยวลงร่องน้ำไปเฉยเลย
นะครับพอเห็นแบบนั้นก็รีบกระโดดลงไปช่วย
พบว่าในรถนะครับมีคนขับมาคนเดียวเป็นผู้ชาย
อยู่ในอาการมึนงงตอนนั้นยังไม่หมดสตินะฮะ
เขาก็รีบช่วยเหลือเบื้องต้นแล้วก็ประสานกู้ภัย

ขับรถมา ปกติมาคนเดียวแล้วก็เกิดมีอาการ มาคนเดียวแกน่าจะรู้ตัวว่าแกเริ่มมีอาการ
แกก็เลยแวะเข้ามาเพื่อที่จะจอดพัก
แต่ไม่น่าจะคุ้นทางก็เลยมาวูบลงตรงนี้พอดี
นี่แหละค่ะนะโรคประจำตัวบางโรคนี่ก็ขับขี่ไม่ได้จริง
เพราะว่ามันฉุกระหุกแล้วก็ทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ